คุณผู้ชมคะขยบมาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยละกันนะคะ
พูดถึงเรื่องนโยบายต่างอย่างเงิน
เงินดิจิทัลเงินวอลเล็ตเนี่ยนะคะหนึ่งหมื่น
สรุปคือยังไงนะจะจ่ายผ่านช่องทางไหนมีเงินพอไหม
หาเงินมาได้ยังไงเริ่มตกลงเริ่มเมื่อไหร่แน่
กุมภานะคะนายกเศรษฐาบอกแล้ว
เมื่อเช้านี้แปดโมงครึ่งโอ้โหมาทำงานเลยค่ะ
พอมาทำงานเสร็จแล้วปั๊บนักข่าวไปดักรอนะ

คือเข้าพักเพื่อไทยไปเมื่อเช้านี้แล้วก็สังเกตการแต่งเนื้อแต่งตัว
โอ้วันนี้มาในสูตรน้ำเงินเน็กไทท์สีแดงแบบนี้

แล้วมีการถามมีการถามผู้สื่อข่าวด้วยสวยไหม
คือคนก็ทักเรื่องการแต่งตัวนักข่าวก็ทักนี่แหละค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นที่นายกเศรษฐาชี้แจงเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท

ว่าจะได้งบประมาณจากการกู้ยืมจากหน่วยรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่ในการทำงบประมาณว่าจะเอาเงินมาจากไหน
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคุณเศรษฐาก็หารือร่วมกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย

พร้อมทั้งให้คำแนะนำถ้าเกิดว่ามีการออกนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตขึ้นมา
ในระยะกลางจะเป็นยังไงในระยะยาวจะเป็นยังไง
แล้วตัวเลขหนี้สาธารณะจะขึ้นจะลงยังไง
วันนี้เนี่ย นายกเศรษฐาบอกว่ายังเข้าบริหารงานแบบเต็มตัวไม่ได้

เดี๋ยวต้องรอแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการก่อนก็อาทิตย์หน้า
แต่ระหว่างนี้ยังไงก็จะเก็บข้อมูลไปก่อนนะคะ
ซึ่งนายกบอกเลยนะฝากย้ำมาบอกว่าอย่าพึ่งนะ
อย่าเพิ่งไปพูดให้เกิดความสับสนแต่เอางี้เอางี้
สั้นง่ายแบบกระชับมีเงินแน่
และจะใช้บล็อกเชนในการจ่ายเงิน
ทันไหมทันไหมไตรมาสแรกปีหน้ากุมภาหกเจ็ดได้ไหมคะ ครับ

อยู่ในช่วงระหว่างการพูดคุยเก็บข้อมูลดีกว่า
อย่าพูดให้สับสนกันเลยดีกว่าครับแต่มีแน่นอนครับ
นะครับคงมาจากหลายๆส่วนนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับขอความกรุณา
ยังเข้ามาผันสั่งการไม่ได้เลยครับวันนี้ครับนะครับ

ก็จะเกิดความเข้าใจผิดขอความกรุณาหน่อยเถอะ
มันมีหลายส่วนที่มันสามารถทำได้นะครับ

มั่นใจว่าจะทันใช้ไตรมาสแรกของปีหน้าก็คือกุมภาหกเจ็ดนะคะ
นอกจากนี้นายกเศรษฐาบอกด้วยว่า
เดี๋ยวจะมีคอรมอสัญจรนอกสถานที่
แต่เดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งนักข่าวอีกทีนึง
ส่วนคอรมอเศรษฐกิจเนี่ยก็คิดว่ารัฐบาลนี้ไม่จำเป็นต้องมานั่งล้อมวง

ก็จะใช้วิธีนั่งจับกลุ่มคุยกันแล้วก็แยกกันทำงานเลยจะได้เร็วขึ้น
ส่วน สิบสาม นี้การประชุมคอรมอนัดแรกอย่างเป็นทางการ
ก็จะมีการกระจายงานจะแบ่งงานให้กับรองนายกทุกคนด้วยนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อเช้านี้ที่พักเพื่อไทย
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะก็มีทหารผ่านศึกเนี่ยเดินทางมาที่พัก
มาแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐานี่เห็นไหมคะ
แล้วตามกำหนดการเนี่ยคือจริงก็ยังมีหลายหน่วยงานนะ
เดินทางเข้ามาพบนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งวันเลย
ตั้งแต่เช้าเลยค่ะจนถึงช่วงบ่าย

พอมาเป็นแบบนี้ได้ตามนายกมากขึ้นนะ
ขับรถตามว่าภารกิจของนายกแต่ละวันจะมีไปไหนต่อ
บรรยากาศมันอาจจะต่างจากก่อนหน้านี้ที่เป็น พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะ
เพราะว่าทางนายกประยุทธ์ตอนนู้นก็จะบอกเลยว่าไปเจอกันที่งาน

นี่แหละเป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ